ทหารเกณฑ์เองกำลังพลเองช่วงนี้ต้องฝึกหน้าร้อนด้วย

สำหรับการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
พันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์โฆษกองทัพภาคที่สาม

ที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
เรื่องการเตรียมความพร้อมของร่างกายช่วงที่มันร้อนจัด
เพราะว่าตอนนี้ค่ะอากาศเอ่ยอุณหภูมิเฉลี่ยที่ภาคเหนือก็มีความร้อนสูงขึ้น
ทีนี้อาจจะทำให้ประชาชนมีโรคภัยไข้เจ็บจากความร้อนได้
ซึ่งมันก็มีโรคที่มีความรุนแรงสูง
มีอัตราความเสี่ยงตายสูงมาก
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเกิดโรคนี้แล้ว
อุณหภูมิร่างกายจะสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
แล้วมันจะเกิดความผิดปกติในร่างกาย
จะพูดจาสับสนจะชักแบบนี้ค่ะ

เลยมีการมอบหมายให้โรงพยาบาลทหารสิบแห่งในพื้นที่ภาคเหนือ
ดูแลทหารใหม่ช่วงฝึกแบบนี้ด้วย
แล้วก็เฝ้าระวังรักษาโรคเบื้องต้นให้รวดเร็วแล้วก็ให้ถูกต้อง
จะได้ช่วยลดอัตราการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากฮีสโตรกนะคะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเกิดขึ้นเป็นภาวะฮีสโตรกแล้วเนี่ยปฐมพยาบาลทำยังไงนะคะ
ถ้าหากสงสัยว่าจะมีภาวะเจ็บป่วยจากโรคลมร้อนหรือว่าฮิสโตรก
เริ่มจากการวัดอุณหภูมิทางทวันหนักก่อนค่ะ
ถ้าสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเมื่อไหร่ต้องรีบลดอุณหภูมิอย่างเร่งด่วนนะคะ
โดยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าในที่ร่มก่อน
ถ้าผู้ป่วยหมดสติต้องเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง
อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก
ให้นอนท่าตะแคงป้องกันลิ้นตกแล้วก็ป้องกันการสำลัก
จากนั้นให้ถอดเสื้อผ้าออกเช็ดตัวด้วยผ้าชุบน้ำเย็นค่ะ
แล้วก็พยายามใช้พัดลมเป่าระบายความร้อน
ประคบถุงน้ำแข็งบริเวณคอรักแร้แล้วก็ขาหนีบ
สภาพแวดล้อมให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
แล้วก็รีบเรียกรถพยาบาลมารับผู้ป่วยนำเข้าห้องฉุกเฉินทันที
ทีนี้จะป้องกันได้ยังไงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถทำได้
แนะนำค่ะคุณผู้ชมดื่มน้ำเยอะ
แล้วก็ช่วงที่แดดร้อนจัดอย่าออกไปอยู่กลางแดด
ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนแล้วก็ไม่รัดแน่นเกินไป
แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องการติดตามข่าวสารพยากรด้วยนะคะ
เราจะได้รู้ว่าจะต้องรับมือยังไงค่ะ